เบลล่ารานีค่ะช่วงนี้โสดแต่ว่าปังเวอร์นะคะ
ล่าสุดเนี่ยได้ราวงรางวัลด้วยนะคะ
รางวัลหญิงดีเด่นนะคะ
เป็นแบบว่าโดดเด่นแห่งปี เออนะสุดยอดไปเลยนะคะขนาดตอนนี้เจ้าตัวนะ โอ้
ไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วนะจ๊ะบินไปเลยจ้ะบินไปที่สวิตช์แล้วนะจ๊ะ

โสดอย่างเฉิดฉายค่ะแถมความนิยมนะ
ยังพุ่งไม่หยุดด้วยเพราะว่าล่าสุดค่ะ
ผลสำรวจจากกรุงเทพโพค่ะจำนวนคนโหวตกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน

เป็นดารานักร้องหญิงที่มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ชื่นชอบมากที่สุดแห่งปี
ก็คือด้วยผลคะแนนร้อยละยี่สิบห้าจุดสามนั่นเองค่ะ
จากความนิยมยังครองใจแฟนนะ
แม้ตอนนี้ค่ะจะกลายเป็นนางเอกสถานะโสดค่ะ
แต่ก็ต้องยกให้เป็นสาวโสดแสนสดใสไปเลยละกัน
แฟนคลับคนรักเบลนะเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจจริงเลย
เพราะว่านางเอกคนสวยยังมีรอยยิ้มอยู่เสมอ
คือแจกความสดใสตลอดเลยนะคะ
ช่วงนี้ถือโอกาสช่วงส่งท้ายปีแบบนี้นะคะ
พักงานค่ะบินข้ามน้ำข้ามทะเล
เออไปกับใครไปกับคุณพลอยผู้จัดการส่วนตัวนั่นเองนะคะ
ก็ยังแจกความสดใสนะสวยทั้งคนสวยทั้งบรรยากาศเลย
ส่งให้แฟนคลับได้เห็นแบบว่าผ่านไอจีส่วนตัว
เนี่ยเซตนี้แล้วมีแบบว่าอีกรูปหนึ่งจะเป็นแบบว่ารูปเห็ดหิมะปล่อยอะไรอย่างนี้

เออนะแล้วก็ติดแฮชแท็กทริปนี้ด้วยนะแสนเก๋เลย
สวิตช์ที่ไม่ใช่ปลั๊กไฟสวิสเตอร์แลนด์ไม่ใช่สวิตช์ปลั๊กไฟจ้ะ

แฟนคลับยังกดตามไลค์กันกระหน่ำเลยค่ะแล้วก็คอมเมนต์ให้สาวเบลด้วย

มาลุยงานต่อนะคะให้แฟนได้ชื่นอกชื่นใจกันนะแหม
แฟชั่นไม่พร่องนะรอติดตามเลยละกัน
สวยทั้งคนแล้วก็สวยทั้งบรรยากาศนะคะ ใช่แล้วค่ะ